ปราบไปจับแก๊งขโมยรถหรูนะฮะขโมยจากอู่ซ่อมรถแถวนวมินทร์กรุงเทพ
ที่เขารถมามาซ่อมอยู่นะครับแล้วคนที่มาขโมยไปเนี่ยมีอยู่สี่คนนะฮะ
คืนวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับจะเห็นว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในคนร้ายนะครับ
คือรอปภของอู่นะฮะ ชื่อนายนพดลนามสกุลวิเวกอายุสามสิบเก้าปี
นี่เขาจ้างมาเป็นรอปภพาพวกมาขโมยรถซะแล้วนะฮะ
คือผู้ที่เขาเป็นเจ้าของรถเนี่ยรถเขาหายไปจากอู่แห่งนี้นะฮะ
อู่ซ่อมรถแถวนวมินเขตบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับ เป็นอู่ซ่อมรถหรูนะฮะ
นี่คือหนึ่งในคนร้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อว่านายนพดลวิเวกอายุ สามสิบเก้า
เป็นรอปภของอู่นะครับทางเจ้าของรถเนี่ยพอรถเขาหาย
เขาแจ้ง ให้คนที่หาเบาะแสให้เขาได้เนี่ยให้เงินรางวัลนำจับเนี่ย
จนเจอรถเนี่ยนะฮะแล้วก็จับคนร้ายได้เนี่ยสามแสนบาทนะครับ
นี่เจ้าของรถนะฮะคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยด้วยนะครับ
หมายเลขทะเบียน งองูบใบไม้ห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะกรุงเทพมหานคร
นี่คือทะเบียนรถของเขาแล้วก็รถของเขานะครับ
รถของเขาเนี่ยเขาบอกว่าพอหายไปจากอู่เนี่ย
ไปเจอภาพรถคันหนึ่ง ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยฮะ
นี่ฮะแล้วบอกว่าเป็นรถหลุดจำนำ
เขาบอกอุ๊ยมันรุ่นเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย

ใช่ดูแล้วเอ๊ะมันก็คุ้นเหมือนรถเขาเหมือนกัน

แม่ค้าปากหมาใจดี โพสต์ภาพรถคันนี้เหมือนกันนะครับ
บอกว่ารถคันนี้ คือโพสต์ข้อความบอกก็มาดีครับ
ของขวัญวันเกิดนี่ฮะแต่ว่ามันรุ่นเดียวกันสีเดียวกัน
แต่ทะเบียนมันไม่ใช่ทะเบียนป้ายแดงฮะ
หมายเลขทะเบียนคือลอลิงเก้าหนึ่งหกสองกรุงเทพมหานคร
แต่เขาเชื่อว่านี่คือรถของเขานะฮะหลังจากมีกล้องวงจรปิด
รอปภของอู่เนี่ยพาพวกมารวมสี่คนมาขโมยรถไป
ผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะครับชื่อนายมนูลศักดิ์เทพหัสดินนายุธยาอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษากฎหมายนะครับ
บอกว่ารถที่ถูกขโมยไปเนี่ยนี่คือรถคุณแม่
คุณแม่เนี่ยซื้อไว้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดนะฮะซื้อมาสิบสี่ล้านนะ

ล้านหก คือ ล้านหก ล้านหนึ่งแสนหก ล้านหกแสนห้าหมื่น
ใช่คือซึ่งมันถูกเกินไปมาก
รอปภเปิดประตูรั้วแล้วขับออกไปเลย
เพราะรอปภเฝ้าเต็นต์เฝ้าอู่เฝ้าอะไรพวกนี้
ส่วนมากเขาจะมีกุญแจใช่ไหมที่เก็บกุญแจอะไรพวกนี้นะครับ
เนี่ยขับออกไปเลยไปประกาศขายล้านหกแสนห้าหมื่น
แต่แม่ก็ซื้อมาปีสองพันสิบเอ็ด สิบสี่ล้าน
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนเอารถมาจอดซ่อมที่อู่
เพราะระบบไฟฟ้าขัดข้องแล้วตอนนี้เป็นช่วงรออะไร
มกราคมทางอู่บอกว่าพี่รถถูกขโมยพี่
คนขโมยเนี่ยเป็นรอปภกับพวกอีกสามคน
ก่อเหตุตอนเที่ยงคืนแปดมกราคม
ไปดูกล้องวงจรปิดเจอจริงนะฮะ
แล้วก็ไปเจอรถของเขาประกาศขายในเฟซบุ๊ก
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็โพสต์รถของเขา
เหมือนกันเลยต่างกันแค่ป้ายทะเบียน

เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ เป็นเหมือนเป็นกระบวนการเลยครับก็คือมีทั้งหมดสี่คนรวมรปภนะครับเขาก็เข็นรถก็เหมือนเขาเขาทาเก็ตรถ แต่ละคันไปในในอู่มีรถแพงเยอะมากเลยแต่เขาก็เจาะจงรถ ยี่ห้อหนึ่งไปแล้วเขาก็เข็นรถคันอื่นแล้วก็ ขับรถเราออกมาเลยใช่ครับจนได้เจอเราเจอตัวก็
เจอผ่านโซเชียลมีเดียใน Facebook ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายผลการตรวจจากตรงตรง Facebook ไป จนเราได้เจอตัวพื้นที่ที่เขาไปเอารถไปเอารถไปถ่ายรูป

แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือรถไปอยู่ในต่างจังหวัดแล้ว
เขาเขาแค่เขียนลงไปว่ารถรถหลุดจำนำ
ไม่ติดพอร์ตภาษีหกหกสี่
ขายราคาหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท
แต่ก็ทางเราไม่ได้ติดต่อเข้าไป

ให้เขารู้ตัวว่าเราเรารู้ว่าเราเราเจอรถเราแล้วนั่นแหละครับ
แล้วก็โพสต์บอกก็มาดีครับของขวัญวันเกิด

รถรุ่นนี้สีนี้มันก็มีเยอะแยะใช่ไหมใช่เขาบอกว่าจำ
ได้ว่าเป็นรถของครอบครัวเขาเพราะจำกุญแจรถได้พวงมาลัยก็ยี่ห้อลูฟ
ซึ่งในประเทศไทยมีไม่กี่คัน แล้วจำสายกล้องติดหน้ารถได้ด้วย
เขาบอกเขาจำได้หมดนะ ซ้ายมือนี่คือภาพของเจ้าของรถเอง
ขวามือคือภาพที่เจ้าของเฟซบุ๊คเขาไปโพสต์ ค่ะเขาบอกเขาจำเลขหลักไมค์ได้ด้วยใช่ไหม
วิ่งได้เก้าหมื่นกิโลเมตรเขาจำได้ ก็ไปแจ้งความสอนอโคครามเอาไว้นะครับ โอ้โห
ตำรวจกองปราบรามเนี่ยเข้ามาช่วยทำคดีนี้นะครับ
แล้วก็ติดตามรถที่ถูกขโมยไปไปที่บ้านเลขที่หกสิบสามซอยคลองมะเดือสิบเจ็ด
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง ชื่อต้น กับแนนอายุประมาณสี่สิบปีนี่ฮะ
ทุกผู้ชมครับไปตรวจค้นที่บ้านในต้นเนี่ย
กำลังจะมาเอารถหรูคันอื่นที่มีอีกหลายคัน กำลังจะขับออกจากบ้านนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไว้แล้วก็ตรวจค้นในบ้าน นะ คือแนนเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่โพสต์ภาพรถ
ของผู้เสียหายนั่นแหละ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เขาก็บอกว่ารถยนต์ที่ถูกขโมยมาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แต่อยู่อีกที่นึง
ตำรวจตามไปอีกที่หนึ่งนะฮะอยู่ที่ถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข
สี่เก้าตะบนบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกนู่นนะฮะก็ไปเจอรถที่ถูกขโมยไปนะฮะ
จากอู่นะครับแล้วสวมทะเบียนป้ายแดงจริงจริงนะครับ แต่เจ้าของบ้านทางนั้นเนี่ย
บอกว่าโอ้โหไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้ใครเอามาจอดมีคนเอามาจอดเนี่ย
ตำรวจก็เอารถที่ถูกขโมยไปมาตรวจสอบที่สอนอโคครามนะครับ
เจ้าของรถแล้วก็คนขับรถพอเห็นว่ารถเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยพอเห็นบอกโอ้โหใช่แน่
นี่คือรถที่ถูกขโมยไปนะครับ ไปตรวจสอบเจอป้ายทะเบียนของจริงด้วยนะครับ
ยังเก็บไว้ในรถเลยนะฮะนี่ฮะป้ายทะเบียนของจริง
เลขไมค์เท่าที่ดูลุง เลขไมค์ผมไม่ได้นั่นเพราะว่ารถมันเข้าอู่พอดี
แต่ว่าพวงมาลัยอะไรอย่างนี้จำได้ใช่ไหม
แล้วมันก็มานั่งกินเบียร์ ป้ายทะเบียนนี่แหละ
สีดำให้อีกคันนึงรถเบนท์ซีสองสามศูนย์สีบรอนอีกคันนึง
จากบ้านเนี่ยแหละ ในซอยคลองมะเดือสิบเจ็ดตะบนคลองมะเดือกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าเชื่อมโยงกับขบวนการขโมยรถหรูแบบไหนอะไรยังไง
เอาแต่รถหรูทั้งนั้นนะครับเจ้าของอู่ซ่อมรถบอกว่า
ทางบริษัทเนี่ยเคยจ้างรปภจากบริษัทแห่งหนึ่งนะ จ้างมาทำงานเมื่อก่อนเนี่ย
ปีคนก่อนแล้วลาออกไปทางบริษัทนี้เขาก็ส่งคนใหม่มา
มาได้สองสัปดาห์เอ้านี่ฮะมาขโมยรถเขาซะแล้ว
คันนี้สีดำคันนี้ที่ตามเจอแล้วเนี่ย ยังไม่เจอตัวเลยนะฮะทั้ง
คนเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้แต่เชื่อว่าคงเป็นขบวนการที่โอ้โห
เอาแต่รถหรู นั่นน่ะสิเพราะดูจากรุ่นรถที่เลือกมาก็คือแพงๆนั้นเลยอะ
คือใครที่ซื้อต่อเนี่ยท่านก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยนะใช่ไหม
บางทีแบบโอ้โหทำไมขายถูกเหลือเกินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือต้องดูดีบางทีอะไรที่มันถูกเกิน
บางทีมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นของโจรบ้าง
เป็นของแบบนี้ภาษีผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้บ้าง
จริงไอ้ข่าวเรื่องแบบพวกอู่รถหรูเนี่ย
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันดีๆเหมือนกันนะ อืมอ่าทุกผู้ชมครับ